ขาวที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ
มีกระเช้ามีตำรวจ

แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงเหตุการณ์ที่เห็นข้างหลังนี้

ผู้หญิงชุดขาวขับรถเบ้นมา
สวนทางมามาประจันหน้ากับรถกระบะ

ตำรวจมาระงับเหตุค่ะเธอโวยวาย
เธอถอดรองเท้ามาตบหน้าใส่ตำรวจ
แล้วมีอยู่คำหนึ่งประโยคพูดมาว่า

สงสัยเหมือนกันคนดูคลิปอ้าวแล้วลูกใคร

สุดท้ายก็โดนข้อหาไปสี่ข้อหาเหมือนกัน
แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่เธอกำลังเถียงกับ

คุณผู้ชมนอกจากเหตุการณ์ที่เห็นไป

เธอก็ยังขัดขืนขณะตำรวจพยายามจับตัว
พยายามแย่งอาวุธจากตำรวจด้วย

ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
บริเวณทางเข้าวัดลาดสนุ่นนะคะที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
หญิงสาวในคลิปเธอขับรถย้อนสอนมาแล้วรถดับไปต่อไม่ได้
เพราะว่ามีรถกระบะขับตามมาตามทางปกติ
เจอกับรถเบนท์เนี่ยนะคะจอดเนี่ยหันหน้าเข้าหากันอยู่
แล้วก็มีการมีปากเสียงทะเลาะกัน
อันนี้เป็นจังหวะยื้อยุดกันนะคะกับตำรวจ
ตอนที่จะคุมตัวไปโรงพักไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

อ่า กว่าจะคุมตัวไปโรงพักได้นี่ไม่ง่ายเหมือนกัน เนี่ย
รองเท้าตบหน้าแล้วพยายามจะแย่งปืนตำรวจด้วย

แล้วตะโกนให้คนมาช่วยอะไรอย่างนี้
ใช่เป็นจังหวะนี้นะคะแต่ว่าก็มีการถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้
และสุดท้ายเนี่ยคุมตัวไปโรงพักได้นะคะไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เป็นไงคะพบว่ามีสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ใช่ เอาล่ะทีนี้มาเฉลยกันนะคะว่าเธอเป็นใครมาจากไหนยังไง
คุณผู้ชมหลังเหตุการณ์นี้หญิงสาวคนก่อเหตุนะคะ
คือนางสาวออนวันค่ะอรวรรณนะคะอายุสามสิบห้าปีให้ ข้อมูลว่า ค่ะ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นคืนเขาดาว ก็เลยนัดเลี้ยงฉลองกันกินข้าวกันกับญาติ อืม ครับ
จากนั้นจะกลับไปตอนสามทุ่มตั้งใจจะไปสวดมนต์ด้วยกัน

โดยอ้างว่าขับรถย้อนสอนเพราะว่าไม่ชินเส้นทาง
เพราะไม่รู้ว่าจะขับต่อไปยังไง
คือมาตรงนี้แล้วไม่ชินทางไม่รู้จะขับต่อไปยังไง
พอสตาร์ทรถเสร็จก็เหมือนจะหลับไปกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
เอ๊ะไปต่อไม่ได้เธอบอกว่าเธอไปต่อไม่ได้
พยายามลงจากรถก็มาเจอกับรถกระบะก็เลยมีปัญหากัน
ทีนี้พอตำรวจมาคิดว่าตำรวจเนี่ยเป็นมิจฉาชีพอ่า
แต่ตำรวจเองก็มาเต็มยศนะ เออก็เลยขัดขืน ครับ
ตอนนั้นไม่มีสติไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไปบ้าง
โดยเฉพาะที่บอกกับตำรวจว่ากูลูกใคร

เธอบอกคืนนั้นเนี่ยนะแทนที่จะได้ไปสวดมนต์ข้ามปีกับลูกตามสัญญานะคะ
กลายเป็นว่าเธอต้องเป็นผู้หญิงคนเดียว
เพียงคนเดียวที่ถูกขังในคืนข้ามปี
แล้วก็สัญญาค่ะว่าจะเลิกดื่มเหล้า
ซึ่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะสาวขับเบ้นรายนี้
ก็เดินทางไปพร้อมกับคุณแม่นะคะ

หนูยอมรับผิดกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ
ต่อจากนี้หนูก็จะปรับปรุงแก้ไขในข้อผิดพลาดทั้งหลาย
หนูต้องขอโทษกับพี่ตำรวจพ่อแม่
แล้วก็สังคมที่ทำให้เดือดร้อน วันวันนั้นเรายอมรับใช่ไหมว่าเรา
หนูยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาค่ะ แล้วก็มีมีอะไรอยากจะพูดกับสังคมไหมที่
ขอโทษค่ะหนูยินดีปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ
หนูก็ต้องขอโทษ
ผมไม่ดีใจตั้งแต่วันแรกแล้วครับ อ๋อ รู้แสดงว่าเขาเขาเมาใช่ไหม หรือว่าขาดขาดขาดสติ อ่าก็
ไม่ได้ซ้ำเติมอะไรนะเป็นเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนอะ เป็นอุทาหรณ์
คือขับขี่รถในขณะเมาสุราสองขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ

หลังจากนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือ
ดำเนินคดีในข้อหาอื่นต่อไป
อย่างน้อยเธอก็ออกมาขอโทษแล้ว